มีหลายคอมเมนต์นะที่เข้ามาว่า
ตั้งแต่ดูละครมานะพี่อ้วนเป็นคนที่ด่าแรงมาก
คือถ้าเกิดแหม่มคัทริยาเนี่ย
เราก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นตัวแม่ของวงการคนหนึ่ง

แต่ว่าตอนไปเล่นทีแรกเจอกับแหม่มทีแรก
ถามว่าเกรงไหมเกรงนะ
เพราะแหม่มเนี่ยเวลาเวลาหน้าเขานิ่งเขาไม่ยิ้มเนี่ย

จะเล่นกันยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยดุมาก

มันก็จะมีบทที่เราด่าเขาแรงใช่ไหม

เฮ้ยเขาเป็นซุปตาแบบเบอร์ใหญ่มากอย่างนี้

ถ้าเราไม่ด่าเราไม่แรงเนี่ย
บทมันก็จะกลายเป็น drop ในในในในในซีนนั้นใช่ไหม

มันต้องด่าประมาณนี้ประมาณนี้นะ
แหม่มก็บอกเอาเลยพี่อ้วนเอาเลย
ต้องด่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย

พอเราเต็มที่เสร็จเราบอกพัวพัวพัวออกไปแบบแรงๆเนี่ย

ในกองถ่ายนางก็จะซื้อขนมนมเนยมา

เป็นผู้หญิงที่จำบทแม่นมาก
แล้วก็แบบเหมือนน้ำตาสั่งได้อะ

นะคะแล้วก็นางจะเป็นคนที่

คุยเก่งพูดเก่งเป็นมิตรทุกคน
นางเก่ง อยากเล่นกับนางอีกคิดถึงนาง
คือคืออย่างนี้ไอ้ตามที่ประสบการณ์ของเราใช่ไหม
เราก็จะมองสายตาคนออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ

ฉันก็สงสัยว่าทำไมพี่เต๋อเนี่ย
เขินอยู่ตลอดเวลาเลยจะเข้าฉากกับใหม่

ตอนออกนอกฉากอะทำไมพี่เต๋อต้องเขิน
ฉันยังแบบเอ๊ะพี่เต๋อนี่มีอะไรแปลกๆนะอะไร
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย เราก็คิดในใจคน
แต่พี่ใหม่ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้สึกตัวก็ได้นะ
หรืออาจจะยังไม่รู้สึกพิเศษกับพี่เต๋อก็ได้
แต่ว่าฉันน่ะรู้ในกองแล้วนะว่า
เอ้ยทำไมวะทำไมต้องเขินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วพอมาถึงบางอ้อเนี่ยมาถึงตอนเลี้ยงปิดกล้อง

คือเขาจะเอานักแสดงมาเลี้ยงปิดกล้องกันหมดแล้วฉันก็ไปด้วย
แล้วพอเสร็จก็เห็นพี่ใหม่กับพี่เต๋อนั่งอยู่คู่กัน
แล้วพี่เต๋อเนี่ยเงียบเงียบก้มหน้าเขินอายอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ฉันก็เลยฉันก็เลยคิดในใจว่าคู่เนี้ย
จะต้องแบบมีความพิเศษกันแน่ๆเลยโดยเฉพาะพี่เต๋อ
และสุดท้ายเลยมันก็เป็นความจริง
แต่เรื่องเรื่องของคนสวยคนหล่ออย่างนี้
มันก็คนสวยคนหล่อแล้วทำงานใกล้ชิดกันแล้วมันคลิกกันน่ะ
มันก็เป็นเรื่องราวที่ดี เรื่องราวที่ดี
ส่วนพี่ใหม่ดาวิกาก็อยู่ในกองก็ไม่มีอะไร
นางก็นางก็ friendly กับทุกคนนะนะ
แล้วนางก็จะ อ่าไม่ค่อยกินอะไรค่ะ
นางก็จะมีผลไม้ของนางมากล่องหนึ่งนะคะ
นางมีผลไม้ของนางประกอบกินผล

เออนางจะกินน้อยนางจะกินน้อยมากนะคะ
แล้วก็นางก็จะทำงานแบบไม่ขี้บ่น

แล้วบทเนี่ยแกเชื่อไหมว่าแม่นมากอะ

คือเทคกันสิบคือคือถ่ายกันเนี่ย

ใหม่เขาจะเล่นอารมณ์เดิมมุมเดิม
เสียงเดิมอะไรเดิมคือเขาเล่นดีอยู่แล้ว

อยากร่วมงานกับนางอีกนางน่ารักรักนาง
พี่ลูกเกดเมทินีใช่ไหม เป็น

แล้วก็เวลาจะเข้าเข้าเข้าฉากก็จะเข้าด้วยกันซะบ่อยๆ
พี่ลูกเกดก็จะเป็นผู้หญิงที่แนวขี้สงสัย

ฉากเนี้ยต่อจากฉากไหน
อารมณ์ต่อเนื่องประมาณไหน
แล้วก็ขี้สงสัยว่าจะต้องอารมณ์นี้ดีไหม

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีมีอะไรที่ไม่ใช่

แล้วนางก็จะเป็นพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดใช่ไหมล่ะ
นางก็จะพูดอะไรหลุดๆออกมาตลอดเลยอย่างเงี้ย
นางนางก็จะพูดภาษาภาษาภาษาอังกฤษของนางอะ

จะรีบไปไหน
แหมใช่ไหมแหมแหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะมีหลุดมีอะไรต่ออะไรออกมาแต่ว่า นางจะเป็นคนที่ท่องบทมาจากบ้านนางไม่มีมาท่องนั่งท่องตรงนี้นะ
ไอ้ความที่เราเห็นเขาเป็นซูเปอร์โมเดลเบอร์หนึ่งของประเทศไทยใช่ไหม
เราก็จะคิดว่าเขาเนี่ย จะต้องมีความเย่อหยิ่งความนั้นความนี้
แต่จริง ๆ แล้วนางไม่มีเลยนะ นางไม่มีคราบตรงนั้นเหลืออยู่นางมีแต่มิตรภาพ
แล้วก็ มีความทะลึ่ง มีความติงต้อง แล้วก็มีความแบบมีความแบบว่าเอื้ออาทรต่อเพื่อนหมดเลย
แล้วก็นางก็จะยกมือไหว้ตั้งแต่คนทำอาหารเด็กกล้องเด็กไฟไปยันผู้กำกับนางกราบทุกๆอย่างสวัสดีขอบคุณมากค่ะ
แล้วนางจะเป็นคนน่ารักมาก คือนางจะไม่มีค่าความเป็นซูเปอร์โมเดลเลยอะ
คือจากคนที่มองเห็นนางเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมในผลงานต่างๆที่ผ่านมา
ก็ต้องคิดว่านางต้องเป็นคนแรงเป็นคนเชิดเป็นคนนั่นเป็นคนนี่ไม่ใช่เลย
ไม่เลยค่ะนางก็นั่งกินส้มตรงส้มตำแหนมนงแหนมเนือง
นางอยากกินอะไรนางก็กินกับพวกเราไม่มีพิธีรีตองอะไรใดทั้งสิ้น
นางก็เป็นคนค่อนข้างจะน่ารักแต่ว่าขานางยาวยาว
เคยได้เล่นซีรีส์กับจ๋าเขาก็มีโอกาสได้พูดได้คุยกันบ้างนะคะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดอะคือคือเรื่องราวบางบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้หมด
เราก็จะรู้เป็นบางช่วงบางช่วง รู้เป็นบางเรื่องอะไรเงี้ย
แต่ว่ายืนยันเลยนะว่าจ๋าณฐาเป็นวีรนุชเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนพูดตรงเป็นคนชัด
แล้วก็เรื่องบางเรื่องเราพี่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้อะนะแต่ว่าบอกเลยว่านางเป็นคนดีพอไหม

พี่บอยจะเจอกันทำงานร่วมกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะหลายเรื่องแล้วก็เจอกันบ่อย
นางก็จะเป็นคนน่ารักพี่บอยปกรณ์นะนะแต่ว่าพอว่างปุ๊บนางก็จะเล่นเกม

เกณฑ์ไม่เกณฑ์พอเรียกเข้าฉากเสร็จปุ๊บนางก็จะเข้าฉาก แต่พอเข้าฉากห้าสี่สามสองไม่มีไม่มีหลุดเลยแม้แต่นิดเดียว
คือเขาก็จะเป็นนักแสดงมืออาชีพนะคะ เคยแบบว่าบางทีพี่ถอดเสื้อพี่ก็ถือว่าผู้ชายด้วยกันใช่ไหม
ตอนนี้ เราก็จะแซว เล่นกล้ามมาเหรอ นมใหญ่เล่นกล้ามมาเลย
น่ารักค่ะนะคะนางจะชอบเล่นเกมแล้วนางก็จะเป็น friendly นางจะเป็นมิตรกับทุกๆคน
พี่บอยนั้นรัก คือคือมีอยู่สองอย่างก็คือเข้าฉาก พอเข้าฉากเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่เล่นเกมก็หลับ
มีอยู่แค่นี้กินง่ายนอนง่ายอยู่ง่ายน่ารักพี่บอยปกรณ์
พี่ไข่มุกก็ร่วมงานกันนะคะพี่ไข่มุกนี่เจอกันบ่อย นะคะ
พี่ไข่มุกก็ กับหนังเรื่องเก็บศพร้อยวันเนาะพี่ไข่มุกก็ก็เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
เรื่องนั้นก็เป็นเป็นหนังผี นะคะถามว่ากลัวไหมไม่กลัวได้ยังไงคะ
เราดูของขลังเวลาไปจริงๆเนี่ยพี่ต้องพกพระพกอะไรไปเยอะเลยนะ
เพราะว่าเก็บศพร้อยวันเนี่ยมันไปถ่ายป่าช้าร้อยปีไงที่ที่ราชบุรีไง
แล้วตอนนี้ในขณะที่ถ่ายอยู่ป่าช้าร้อยปีเนี่ยตรงนั้นก็คือศพจริง
เป็นศพจริงทั้งหมด เรียงกันเป็นโกดังเก็บศพเป็นศพจริงทั้งหมด
แล้วพี่จะต้องไปยืนอยู่กลางป่าช้า คนเดียวแล้วก็ขุด ขุด
น่ากลัวมากพี่ไข่มุกก็เล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายที่พี่ไข่มุกเล่นไว้ นะคะ
ก็นางก็จากไปแล้วเนาะ นางก็จากไปแล้วก็ทิ้งผลงานไว้ดูเก็บศพร้อยวันวิญญาณอาฆาต
เป็นคนเล่นของไหมคือเป็นคนโบราณใช่ไหมล่ะเป็นกระเทยแก่แล้วเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ เครื่องรางของขลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
คือตอนที่ไปแอบชอบหมอยงเขาเนี่ยมันก็เราเราชอบเขาจริงแต่เราไม่ได้แบบอยากฟันเขาแล้วทิ้งใช่ไหมล่ะ
เราชอบจริง เราก็ไปหาอาจารย์น้องนวพรเพื่อให้มาแก้เคล็ดตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ
อาจารย์น้องนวพรก็แก้เคล็ดให้เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็บอกว่า ไม่กี่วันหรอกหมอหมอยงเนี่ยจะมานอนที่บ้าน
เราก็ไปแก้แก้กับแก้แก้ตามที่อาจารย์น้องนวพรนะ บอกให้แก้เราก็แก้แล้วมันก็สำเร็จจริงๆ
แต่ถามว่าเรื่องเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมพี่เป็นคนเชื่อเรื่องกรรมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมานี้มันก็ใช้กรรมอยู่แล้วอะ มนุษย์เราเนี่ยเกิดแต่กรรมกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไว้ในอดีตนะ
มันก็จะต้องเกิดมาชดใช้ แล้วก็อย่างเราเป็นคนไหว้พระทำบุญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ เราก็จะเจอพระเกจิอาจารย์ต่างๆ
ทำมาตลอดแล้วก็ไหว้พระบูชามาตลอดแต่ทีนี้แต่ว่ามันก็อย่างหนึ่งนะว่า คืออย่างเงี้ยมันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อันนี้เป็นของครูบากิษณะแล้วก็ครูบาหลายท่านนะที่
ใส่แล้วงานหน้าที่การงานจะดีจะเยอะอย่างเงี้ยมหามนจนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มหามนโจรไม่เป็นเราก็พกไว้นะคะ
แล้วก็งานก็หลั่งไหลเข้ามาแบบค่อนข้างเยอะ
แล้วก็จะมีอ่าเรียกลูกค้า มีสาลิกาลิ้นทองอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหมก็ก็ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดีอะ
มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราจะบูชาไว้ใช่ไหมแค่นั้นเอง
ถามว่าเล่นของสายดำไหมไม่มี
พี่ก็ถามว่าสักไหมพี่ก็สักหลังยันห้าแถวค่ะอาจารย์ นะคะ
แล้วก็มีพญาเต่าเรือนกับ พญาเต่าเรือนแล้วก็จิ้งจก สักนะคะสาริกาลิ้นทองและหน้าหน้าทองกับ อาจารย์ ที่เป็นหลวงศิษย์หลวง ที่อยุธยานี่ก็
ดำเนินดำเนินชีวิตแบบให้มันถูกครรลองคองธรรมแล้วก็ขยันหมั่นเพียรด้วยไง
ถามว่าเล่นของไหมก็ไม่รู้สินะว่าเล่นหรือไม่เล่นก็ไม่รู้
คือพี่เป็นคนด่าเฉพาะในละครนะ
บางทีกระเทยเขาด่ากันอะแหมหน้าเงือกมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ด่า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบ หน้ามึงมันก็หมาในไฮยีน่าดีๆนี่เองอะไรเงี้ย
และด้วยน้ำเสียงด้วยพลังในการแบบพูดออกไปมันก็เลยดูแรง
แต่พูดจริงนะคะชีวิตจริงไม่ได้ด่าแรง
เป็นคนจิกกัดเพื่อนฝูงสนุกสนานแค่นั้นเองด่าขนาดนั้นไม่มีนะคะ
แล้วก็บทดีๆก็ยังรับได้นะคะ

ตลกก็ยังรับอยู่นะคะ